ช่วงดึกเมื่อคืนก่อนน่ะนะคะมีคนร้ายคนหนึ่งอยู่ดีก็บุกเดี่ยวถืออิโต้ไปเลย
เข้าไปในร้านสะดวกซื้อแถวแถวเพชรเกษมแล้วก็จะไปจี้ชิงทรัพย์ในร้านสะดวกซื้อค่ะ
แต่พนักงานของร้านเขาไหวพลิบดีคือเขาสู้กับคนร้ายนี่คือสภาพร้านนะคะ
กระจกแตกเลยอะค่ะปากซอยเพชรเกษมหกสิบเก้า
คนก่อเหตุเป็นผู้ชายวัยรุ่นอายุสิบแปดพนักงานร้านนี่แหละเขาจับได้นะคะ
ก็คือมีพลเมืองดีมาช่วยนะคะในตัวของคนร้ายมีเงินของกลาง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
อืมมีอิโต้เล่มหนึ่งครับรถจักรยานยนต์สีเหลืองไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐาน พนักงานร้านสะดวกซื้อที่เกิดเหตุชื่อว่านายชัยพงศ์กาบินพงศ์
เขาเล่าให้ฟังว่าประมาณห้าทุ่มนะคะมีผู้ชายวัยรุ่นใส่เสื้อคลุมสีดำ
หมวกกันน็อกเต็มใบมาเลยค่ะเข้ามาในร้านมาหยิบขนมถุงหนึ่งก่อน
มาที่เคาน์เตอร์ตัวเองก็จะคิดเงินอะนะคนร้ายหยิบอิโต้ออกมาเลย
แล้วก็บอกว่าเอาเงินมาพนักงานร้านเขาสังเกตเขาฉลาดค่ะ
เขาบอกว่าโอ้ยคนร้ายตัวเล็กนิดเดียว แล้วเสียงไอ้ที่บอกว่าเอาเงินมาเนี่ยนะ ครับ
เสียงสั่นเชียก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่โจรแบบมืออาชีพไง
ก็เลยบอกไปว่าคิดดีนะมั่นใจว่าจะจี้ใช่ไหมให้คิดอีกที
วางมีดแล้ววิ่งออกไปได้นะจะได้ไม่เอาเรื่อง
นี่พนักงานร้านบอกคนร้ายแบบนี้เลยนะวางมีดวิ่งออกไปจะไม่เอาเรื่อง
แต่คนร้ายยังยืนยันให้ส่งเงินมาให้แล้วก็จะเดินเข้าไปหยิบเงิน
พนักงานร้านก็เลยตัดสินใจแย่งอิโต้ค่ะ
แล้วก็ชุนละมุนกันจนกระแทกประตูประตูแตกอะค่ะ
คนร้ายวิ่งออกไปได้ก็เลยตะโกนบอกให้คนช่วยจับคนร้าย
รู้อีกทีคือพนักงานเองเขาก็บาดเจ็บนะคะ
ที่มือซ้ายเขาก็มีแบบมีรอยบาดนะคะ
นึกนึกยังไงถึงสู้เขาอะ สู้ใจเขาไม่เอาเขาว่าผมเอาได้
ตัวเล็กด้วยไหม ใช่มันสั่นๆผมก็ผมก็บอกว่าคิดดีๆทำอะ ชีวิตมันมีค่าเยอะทำแค่นี้

ผิดเลยครับพูดอย่างนี้นะ เขาว่าส่งเงินมาลีลา
ส่งเงินมาไม่พูดถึงเขาลีลาส่งเงินมา
ใจเขาจะเอาให้ได้

ก็เลยเรียกไอ้น้องคนที่ตามไป
บอกว่าไม่ต้องไปไม่ต้องไปเผื่อเขามีอาวุธเผื่อเขามีปืนอย่างนี้

นั่นมันก็ไม่ยอมหยุดมันก็วิ่งตามไป
ก็ไปจับได้ตรงนู้นตรงหน้าร้านวัสดุก่อสร้าง
เขาบอกว่าเห็นว่าเป็นเด็กอยู่ในซอยนี้แหละ

บอกว่าปกติคนก่อเหตุก็จะมากับเพื่อนที่หมู่บ้าน

ก่อนเกิดเหตุได้โทรมาขอยืมเงิน๑๕๐๐บาท
บอกว่าจะเอาไปใช้หนี้แต่ว่าไม่ได้ให้ไป
เพราะว่าเขาก็มีภาระต้องใช้จ่าย
คือปกติให้ยืมแต่คราวนี้ไม่ได้ให้ยืม

สอนอเพชรเกษมจะสอบสวนพนักงานร้านสะดวกซื้อแล้วก็พยาน
รวมทั้งญาติญาติที่เห็นเหตุการณ์นะฮะ
เบื้องต้นนะครับญาติบอกว่า

ก็อาจจะทำพฤติกรรมเรียนแบบจากในเกมด้วย
ผู้ก่อเหตุยังไม่ให้การถึงสาเหตุในการลงมือไปจี้ชิงทรัพย์
ก็สารภาพแค่ว่าก่อเหตุจริง

ถูกแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เวลากลางคืนนะฮะ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย